คดีนะครับเกิดขึ้นที่ลบบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นคดีที่สามีเนี่ยแค้นเมียนะฮะ
คือแค้นไม่รู้ยังไงฮะถึงขั้นไปแทงเขาตาย

นี่ฮะเสียชีวิตอยู่ที่ห้องเช่านะครับที่ลบบุรีนะครับ
สพม่วงค่อมได้รับแจ้งเหตุก็ไปกับกู้ภัยนะฮะที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางพัชรินนามสกุลลาวงชื่อเล่นชื่อพัฒน์

เป็นห้องเช่าในพื้นที่หมู่สี่บ้านถนนโค้งตะบนชัยบาดานอำเภอชัยบาดาน
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
คือสภาพศพของนางพัชรินเนี่ยถูกมีดปลายแหลมแทงเข้าที่อกทางด้านซ้ายสามแผล
จมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ที่หน้าทางเข้าห้องนะฮะ
แล้วก็มีสร้อยพระนะครับที่ตกหล่นอยู่คาดว่าเป็นของผู้ก่อเหตุนะครับ
ซึ่งคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือสามีของผู้ตายคนนี้ครับ
นายศรีแก้วเขียวสมออายุเจ็ดสิบปีแล้วนะฮะ
ชื่อเล่นเขาชื่อว่าเพชรชาวบ้านเขาเรียกกันว่าลุงเพชร
ล่าสุดถูกจับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าพอก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปไหนได้ไม่ไกลนะครับ
สพม่วงคำก็สพม่วงค่อม ก็ระดมกำลังลงพื้นที่แล้วก็จับกลุ่มตัวได้นะครับ
ซ่อนอยู่นู่นนะฮะป่าหลังบ้าน
ห่างจากห้องเช่าหลังเกิดเหตุเนี่ยสักสองกิโลเมตรนะครับ
ถูกจับได้แล้วนะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ที่ห้องแห่งเนี้ยนะฮะที่เกิดเหตุแทงกันเสียชีวิตนะครับ
คือก็ไปกับทางอาสากู้ภัยพุทธไทยสวรรค์ด้วยนะครับที่เขาลงพื้นที่เมื่อคืนนี้
นายจิรเดชสุพนามนะครับ ในห้องเนี่ยลักษณะไม่ได้มีข้าวของกระจัดกระจายอะไรนะครับ
มีจานข้าวมีกับข้าวพวกนี้วางไว้คล้ายกับยังกินไม่เสร็จ
แต่คราบเลือดเนี่ยเยอะเลยนะแล้วก็มีกระดาษลักษณะเอากระดาษมาวางซับเลือด
นายจิรเดชที่เป็นกู้ภัยที่ลงพื้นที่มาเมื่อคืนบอกว่าพอได้รับแจ้งเหตุมาถึงที่เกิดเหตุ
ก็เจอร่างของนางพัชรินนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยเพื่อนข้างห้องบอกว่าได้ยินเสียง
ผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันอยู่สักครึ่งชั่วโมง แล้วก็มีเสียงของแตก
จากนั้นได้ยินเสียงหลานสาววัยห้าขวบของนางพัชริน วิ่งร้องไห้ไปบอกเพื่อนข้างห้อง
เขาก็มาดูกันมาถึงก็เอ้าถูกแทงเสียชีวิตมีสร้อยพระที่เป็นพระเครื่องเนี่ยถูกกระชากจนขาด
แล้วพระตกอยู่บนเตียงในห้องเนี่ยองค์หนึ่งที่หน้าห้องอีกองค์หนึ่ง นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
คือพระเนี่ยเป็นของลุงเพชรอะสามีของผู้ตายอะนะลุงเพชรเนี่ยตอนที่ชาวบ้านเขามาดูกันเนี่ย
แกก็สวนออกไปแล้วขี่จักรยานยนต์เนี่ยหนีหายไปเลย สุดท้ายสพม่วงค่อมกับกู้ภัยก็ช่วยตามกันจนเจอนะฮะ
ไปอยู่ป่าหลังบ้านห่างไปสักสองกิโลเมตร
เราได้สอบถามคนที่อยู่ข้างห้อง เขาแจ้งว่าได้ยินเสียงทะเลาะกันมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็เงียบไป

ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่า ส่วนผู้ที่อยู่ข้างห้องนะฮะอยู่ข้างห้องที่เกิดเหตุนะครับเป็นหนุ่มวัยสิบเก้าปีนะครับชื่อนายพานุวัฒน์นะครับบอกกับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาเห็นผู้ตายไปซื้อกับข้าวแล้วก็เดินเข้ามาที่ห้อง คาดว่า ผู้ตายกับสามีที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยคงได้นั่งกินข้าวกันแล้วคงมีปากเสียงกัน นะฮะเนื่องจากลุงเพชรผู้ต้องหาเนี่ย มักจะชอบ ค่ะ
ว่านางพัชรินเนี่ยมีผู้ชายคนอื่น ลักษณะแบบต่อว่าเหมือนกับบอกว่าแอบไปโทรหาคนอื่นใช่ไหม แล้วก็ทะเลาะกันนะครับพอทะเลาะกันแล้วเนี่ยมีเสียงตบตีด่าทอเนี่ยตามมานะครับ เหมือนกับมีการเขวี้ยงไฟฉายใส่กันกระชากสร้อยพระกันนะจนสอืม ค่ะร้อยพระของลุงเพชรเนี่ยคงจะขาด ลุงเพชรอาจจะโมโหและบันดาลโทสะตรงนั้นนะฮะแล้วก็หยิบมีด
อยู่ในพื้นที่เนี่ยจะพกติดตัวแล้วอยู่ที่ห้องก็แล้วแต่เนี่ยขนาด เจ็ดจุดห้า นิ้วแทงใส่นางพัชรินไปสามแผล ก็เสียชีวิตอยู่คาที่นะครับแล้วตัวเองก็ขี่จักรยานยนต์หนีไป ลุงเพชรกับนางพัชรินผู้ตายเพิ่งย้ายมาอยู่ที่ห้องเช่าตรงนี้ได้สองสัปดาห์นะครับ คนที่อยู่ข้างห้องบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะกันทุกวันก็เรื่องหึงหวงนี่แหละนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในครั้งนี้ถึงขั้นแทงกันตายเพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาทะเลาะกันก็ไม่เคยเห็นลงไม้ลงมือกันนะฮะ คนที่เสียชีวิตเขามัก จะด่าคนที่เนี่ยพี่ที่ ครับผม ที่แทง เออด่าทอประมาณไหนบ้างที่เราเคยได้ยินมาก่อนคือมันดูขั้นเหมือนแบบรุนแรงมาก เจ็บเจ็บครับด่าเจ็บ
ผมก็ปิดประตูห้องนี้ ไม่ฟัง ก็ กลางคืนมั่งตอนเช้ามั่งครับพี่ ทุกวันเลยปะ
เกือบทุกวันเขาด่าแนวเหมือนผู้หญิงเขามีกิ๊กมีอะไรพี่ ครับ แต่ผู้ชายไม่ค่อยเถียงไม่ค่อยอะไร
แต่ผู้หญิงจะเป็นคนด่ามากกว่า คุณสุชาดาลงพื้นที่ไปที่บ้านของลุงเพชรนะฮะ
ลุงเพชรหนีไปเนี่ยหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านนั่นแหละนะครับ
เป็นพื้นที่ด้านหลังแบบ ป่าข้างหลังห้องเช่าแล้วก็ เข้าไปลึกสักสองกิโลเมตรกว่าเนี่ย
ได้คุยกับญาติของลุงเพชรนะครับชื่อนางเพ็ญศรีนะฮะ บอกว่าเมื่อช่วงหนึ่งทุ่มเมื่อคืนนี้
ลุงเพชรเนี่ยขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมาจอดหลังบ้านก็ถามว่าเออจะไปไหน
ลุงเพชรบอกว่าฉันไปแทงคนตายมา แล้วก็เดินเข้าป่าหลังบ้านไปเลยตรงนั้นนะฮะ
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรทีแรกยังคิดว่าพูดเล่น จนสามทุ่มครึ่งตำรวจมาที่บ้าน
ก็เลยอ้าวเรื่องจริงเนี่ยก็เลยโทรศัพท์ไปหาลุงเพชร
เกลี้ยกล่อมบอกให้ออกมามอบตัวสี่ทุ่มลุงเพชรถึงออกมาจากป่าหลังบ้าน
แล้วก็ยอมมอบตัวนะฮะแล้วก็พาไปชี้จุดที่ทิ้งมีดเอาไว้
ซึ่งก็เจอนะฮะมีดนะเป็นจุดที่ไม่ไกลจากจุดที่ไปซ่อนตัวนะครับ
สาเหตุที่ลุงเพชร ไปแทงภรรยาจนเสียชีวิตเนี่ย ญาติบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ว่าลุงเพชรเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่านางพัชรินเนี่ยเขาชอบดื่มเหล้าเมา
แล้วชอบมาด่าทอเหยียดหยามอะไรประมาณอย่างเนี้ย นะ ค่ะ
หลังเกิดเหตุกู้ภัยก็ไปเจอสร้อยพระถูกกระชากขาดแล้วก็ตกอยู่ที่พื้นห้อง
ก็เลยเชื่อว่านี่อาจจะเป็นชนวนเหตุให้ลุงเพชรทนไม่ไหวหรือเปล่า
เพราะว่าลุงเพชรเขารักสร้อยพระมาก สร้อยพระเนี่ยมีพระอยู่ห้าองค์
คล้องติดตัวตลอดไม่เคยถอดนะครับแล้วยังเคยบอกกับญาติว่ามีหนึ่งในห้าเนี่ย
ราคาแพงมาก แต่จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่
ก็เห็นเขาขับรถเข้ามาก็บอกถามเขาอ้าว มาทำอะไรลุงก็บอกเขาอย่างเงี้ย
ถามเขาเขาก็ว่ามีเรื่องแล้วนะแต๋วเขาบอกอย่างเงี้ยอ้าวเรื่องอะไรล่ะ
แทงเขาตายแล้ว แล้วก็เอ้าเป็นไรล่ะ
ก็มันเอาไฟฉายตีหัว เขาบอกเขาเอาไฟฉายตีหัวแล้วก็
แทงเขาเลยแทงเขาตายแล้วเขาก็เดินไปเนี่ยเดินไป
ก็ไม่ได้พูดอะไรนึกว่าเขาพูดเล่นพอดีตำรวจมาก็
เอาโทรศัพท์ให้เขาคุยกันเขาก็ถือโทรศัพท์ลงไปข้างล่าง
เขาก็บอกให้ลุงบอกให้ลุงว่าอย่าวางโทรศัพท์นะเดี๋ยวผมไปหาตำรวจ
บอกอย่างเงี้ยก็ไปถึงตัวเขาเลยเขาก็บ่นให้ฟังว่า
ทะเลาะกันทุกวันอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้สนใจเขา
ไม่ค่อยอยู่บ้าน ก็ไม่ได้อยู่บ้าน เขาก็มานอนเล่นอยู่นี่แหละ
เวลาเขาเครียดอะไรเขาก็มานอนเล่นเขามาปรับทุกข์ให้ดูได้ฟัง
อ่าแต่ลุงเพชรแกเจ็ดสิบแล้วนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
ตำรวจวันนี้นำตัวนายศรีแก้วเขียวสมอหรือว่าลุงเพชร
ผู้ต้องหาวัยเจ็ดสิบปีเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
แกก็ดูอ่อนเพลียใช่ล่ะค่ะเมื่อคืนถูกคุมตัวได้อยู่ที่
ห้องคุมขังของโรงพักนี่ก็นอนไม่หลับนะฮะเครียดทั้งคืนนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นเนี่ยกำลังหิวข้าวอยู่
เมื่อวานนี้ตอนเย็นเย็นค่ำก็ให้เงินภรรยาก็คือนางพัชรินเนี่ย
ให้ไปห้าร้อยบาทบอกว่าให้ไปซื้อข้าวมากินซื้อกับข้งกับข้าวมา
แต่ปรากฏว่านางพัชรินเนี่ยกลับไปซื้อเหล้ามาดื่ม
ก็เลยทะเลาะมีปากเสียงกันทั้งที่ตัวเองก็ยังหิวข้าวนะครับ
ก็ยอมรับว่ารักแฟนคนนี้มากไม่ได้อยากทำร้ายจนตาย
แต่ที่ใช้มีดแทงใส่เพราะบันดาลโทษะเนื่องจากถูกด่าทอก่อน
ที่ผ่านมาก็พยายามอดทนมาตลอดแล้ว
ครั้งนี้เนี่ยถึงขั้นท้ากันว่าจะขนของออกจากห้องจะแยกกันอยู่นะครับ
พอเขาบอกอย่างนี้นางพัชรินก็โมโหนักด่าเขาหนักมากขึ้น
ถึงขั้นเอาไฟฉายเนี่ยมาเครื่องใส่ศีรษะแล้วก็ชากสร้อยพระที่เขารักมากเนี่ยจนขาด

ด่าอีกนี่มันกินข้าวอร่อยหรือเนี่ยผมว่าอย่างนี้แล้ว
เขาไล่เรา

แล้วมีปากเสียงกันยังไงบ้าง พอหลังจากที่พูดกันอย่างนั้นแล้วมีปากเสียงมีอะไรยังไง มันก็มีปากเสียงกันอยู่

ผมอะ พระลุงรักไหม

อีกฝั่งหนึ่งก็เสียชีวิตไปแล้วไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้
คือสร้อยที่ลุงเพชรแกบอกว่าแกรักมากเนี่ยเป็นสร้อยเส้นเดียวแต่ว่าแกคล้องพระไว้ห้าองค์
พระห้าองค์มีดังนี้นะครับทุกผู้ชมครับพระสมเด็จวัดโบสถ์มีหลวงปู่นาค
วัดหนองโป่งสระบุรีมีหลวงพ่อคูณ หลวงปู่เหลียวสิงหาราม
แล้วก็หลวงพ่อเงินนะครับ นางพัชรินเนี่ยดึงขาดไปสององค์ที่ตกอยู่ที่เตียงกับพื้นห้อง
คือหลวงปู่นาคนะฮะแล้วก็พระสมเด็จซึ่งพระสมเด็จองค์นี้
ลุงเพชรเขาอ้างว่าเขารักมากรักที่สุดก็เลยไม่พอใจนะครับ
ตอนนี้สพม่วงค่อมก็ได้แจ้งข้อหาไปแล้วนะฮะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธแล้วก็การใช้อาวุธแทงเขาตายพาไปทำแผนเรียบร้อยนะฮะ
พรุ่งนี้จะพาตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชัยบาดาล ที่ลพบุรีนะฮะ อืม